ดูเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายนะคะเป็นคนร้ายบุกเดี่ยวค่ะควงปืนไปชิงทองนะคะ
ร้านทองแห่งนี้นะคะอยู่ในห้างที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ได้ทองไปแปดสิบสามบาทนี่คือน้ำหนักของทองนะ
มูลค่าประมาณหนึ่งล้านหกแสนบาท
พาคุณผู้ชมไปดูกล้องวงจรปิดพฤติการของเขากันหน่อยเนี่ยเขาวิ่งมานะ
หมวกปิดบังใบหน้าหลังจากนั้นเอาหินคว่างก่อนนะคะ
ในตู้แล้วพอตู้แตก ถือปืนเข้าไปกวาดเอาทอง
แล้วก็เดี๋ยวสักพักนะคะเก็บทองก่อนแล้วก็วิ่งหลบหนีไปอย่างรวดเร็วค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายโมงสามนาที
ที่ร้านทองเยาวราชเอ็มโก้
อยู่ในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งตำบล
ท่ารหัสอำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะคะ
ไปสอบถามพนักงานขายทอง
ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ชื่อว่านางสาวอภิญญาสุขพินิษฐ์

ขณะที่เธอกับเพื่อนอีกสามคนอยู่ในร้าน
สังเกตแล้วเห็นคนร้ายเดินตรงเข้ามา
แล้วหลังจากนั้นพอใกล้จะถึงร้าน
ก้อนหินคว่างเลยคว่างใส่กระจก

เข้ามาที่บริเวณหลังเคาน์เตอร์

แต่อย่างไรก็ตามคนร้ายกวาดทองไป

คนร้ายวิ่งหนีไปขึ้นรถจักรยานยนต์

ทีนี้นะคะพันธุ์ตำรวจเอกอภิชาติสุรพินิษฐ์
ค่ะเป็นรองผู้บังคับการตำรวจภูทรสุพ
บุรีกล่าวว่าจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
แล้วทั้งของร้านทองเองทั้งของห้างสรรพสินค้าเองพบแล้วค่ะ

ขี่หลบหนีไปพร้อมกับทองที่วางอยู่ในตะกร้าหน้ารถ

ส่วนพฤติกรรมของคนร้ายน่าจะมีการเตรียมการก่อเหตุ
มาเป็นอย่างดีดูลาดเหลาแล้วด้วย
ตอนนี้ส่งชุดสืบสวนจากกองบังคับการตำรวจ
ภูทรจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็โรงพัก
เมืองสุพรรณบุรีกระจายกำลังออกไล่ล่าตัวคนร้าย